พูดถึงความขัดแย้งนะฮะระหว่างทางอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ย
โดยเฉพาะในช่วงที่ปะทุขึ้นมา
มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณต้นศตวรรษที่ยี่สิบนะ
ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นต้นมาเนี่ยนะครับค่ะ
โดยเฉพาะหลังจากที่พื้นที่บริเวณนั้น
ตอนที่ยังอยู่ในการครอบครองของอังกฤษ

ว่าจะให้ทางคนยิวนะครับมีประเทศของตัวเอง

แต่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมาปะทุจริงๆคือช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ตอนที่มีการประกาศตั้งเป็นประเทศอิสราเอล

เพราะว่าประชาชนที่เป็นชาวปาเลสไตน์ที่อยู่เดิมเนี่ย
คุณผู้ชมครับจนกระทั่งมามาถึงช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ที่เรียกกันว่าสงครามหกวันนะฮะ
ช่วงนั้นเนี่ยชาติอาหรับหลายประเทศนะครับ ต่อสู้กับทางอิสราเอล
แต่พออิสราเอลนั้นเป็นฝ่ายได้เปรียบยึดครองพื้นที่ได้มากขึ้น
ทำให้สถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่า บริเวณรอบๆนั้นเนี่ยเลวร้ายขึ้นไปอีก
ค่ะ ทีนี้ถ้าไปดูบริเวณแผนที่เนี่ยนะฮะ ตัวอิสราเอลเองเนี่ย อืม
ฉนวนกาซ่าเนี่ยมันอยู่ทางตะวันตกนะ คือติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ย ค่ะ
แล้วก็เขตที่เรียกกันว่าเวสต์แบงค์เนี่ยนะฮะคืออยู่ทางด้านตะวันออก
แต่อยู่ทางตะวันตกของทางประเทศจอแดนแม่น้ำจอแดนก็เลยเรียกว่าเวสต์แบงค์เนี่ยนะครับ
บริเวณนั้นนี่แหละนะครับที่ที่เป็นพื้นที่ของทางปาเลสไตน์นะอยู่กับทางคนอิสราเอล ค่ะ
ที่เวสต์แบงค์เนี่ยมันจะมีนครเยรูซาเล็ม นะซึ่งเป็นนครอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับอืม
ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวก็ ก็เป็นพื้นที่ที่มีคนปาเลสไตน์นั้นอาศัยอยู่
คิดเป็นสัดส่วนก็คือว่ามากกว่าชาวอิสราเอลชาวยิวนะครับ
ไอ้จุดที่เป็นฉนวนกาซาซึ่งเป็นจุดของการครอบครองของกลุ่มฮามาส
อันนี้เป็นจุดที่เกิดสงครามขึ้นในวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะ
คือกลุ่มฮามาสเนี่ยซึ่งก่อตั้งมา สามสิบห้า ปีคุณผู้ชมครับ
ครอบครองในพื้นที่บริเวณฉนวนกาซ่าหลังจากนั้นก็ก่อสงครามนะฮะ
ด้วยการยิงจรวดอย่างที่บอกไปเนี่ย ห้าพัน กว่าลูกเนี่ยแบบไม่มีการแจ้งเตือน
เลยทำให้ชนวนความขัดแย้งรอบใหม่ในรอบนี้เนี่ยนะฮะโอ้โหดุเดือดมากจริงๆนะ
ตั้งแต่มีการก่อตั้งประเทศอิสราเอลในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา
ระยะเวลาที่ผ่านมานั้นก็มีความพยายามจะเจรจาสันติภาพกันหลายต่อหลายครั้งนะครับ
แต่ละสำหรับกลุ่มฮามาสเองเนี่ย ซึ่งในประเทศทางตะวันตกเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมได้ให้ดูภาพอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ซ้ายมือก็คือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งฉนวนกาซ่านั้นอยู่ติดบริเวณนั้น นะครับ
แล้วก็ฝั่งขวาตรงนู้นที่เรียกว่าเวสต์แบงก์มีนครเยรูซาเล็มนะครับอยู่
ขณะที่กรุงเทลอาวีฟนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของอิสราเอล
อยู่ข้างบนฉนวนกาซ่าขึ้นไป นะครับ
จุดนั้นก็เป็นจุดที่มีสถานทูตไทยนะอยู่ด้วยแล้วก็สถานทูตหลายประเทศค่ะ
ที่จริงก่อนหน้านี้ในสมัยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะฮะสหรัฐอเมริกาคือมีความพยายามจะ
ย้ายสถานทูตสหรัฐไปยังเยรูซาเล็มด้วยแต่ว่าถ้าย้ายไปเยรูซาเล็มเนี่ย
สถานการณ์มันก็จะเขาเรียกไงดูเดือดมากยิ่งขึ้นนะ
นะครับเอาภาพให้คุณผู้ชมเห็นประมาณนี้นะ
ก็เป็นข้อขัดแย้งยาวนานแล้วก็ยังไม่รู้จะมีข้อยุติกันยังไงด้วย
ระหว่างพื้นที่เดิมกับพื้นที่ที่คนต่างถิ่นมาอยู่
คือถ้าว่า กันที่คือผมเคยไปดูที่แบบนักประวัติศาสตร์เขาคุยกันเนี่ยนะฮะคืออืมค่ะค่ะ
ถูกไหมฮะว่าคนยิวอยู่มาเป็นพันปี
แต่บริเวณนั้นก็มีคนอาหรับคนปาเลสไตน์อยู่มาอย่างยาวนาน
ค่ะ ก็ค่ะก็เป็นต้นตอของปัญหาที่ ก็รบกันมาหลายครั้งแล้วด้วย นะครับ อืม ครับ

เดี๋ยวรอดูกันต่อไปคุณผู้ชมค่ะ